ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ต้องบอกว่าแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเกิดขึ้นในสังคมไทยซึ่งเป็นเมืองพุทธ
ผู้ชายคนหนึ่งบวชเป็นพระอายุสี่สิบเอ็ดปีไปหลงรักผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องของตัวเองผู้หญิงแต่งงานมีสามีแล้ว
วันดีคืนดีผ่านมาเห็นผู้หญิงอยู่กับสามีเกิดอาการหึงสามีเขา หึงค่ะคุณผู้ชมแล้วสุดท้ายไปเอามีดนะคะ ครับ
เป็นลักษณะมีดหมอยาวประมาณหนึ่งฟุตมาจ้วงแทงจนผู้หญิงได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะเพราะอาการหึงหวงเนี่ยค่ะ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
ขึ้นวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมาช่วงค่ำค่ะ
คนที่ถูกแทงก็คือคุณยุภาคล้ายหลิมเธออายุสี่สิบสามปีนะคะ
ได้รับบาดเจ็บบริเวณท้องด้านซ้ายหนึ่งแผล

แล้วเหตุการณ์คุณเกิดในบ้านของฝ่ายหญิงอะ

หลังก่อเหตุนะคะ อดีตพระรูปนี้คุณนี่ไง
สบง ฝากไว้ให้ดูต่างหน้า
เพราะว่าก่อเหตุเสร็จปุ๊บรีบพาดสบงไว้ตรงนั้นแหละค่ะ

หลบหนีไปพร้อมกับอาวุธมีดของกลางที่ใช้ก่อเหตุ
ต่อมาช่วงสายของวันที่เก้ากันยายน
ขณะที่ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในสวนส้มโอ
ห่างจากจุดที่เขาก่อเหตุสักประมาณสามร้อยเมตร
พร้อมกับมีดหมอยาวหนึ่งฟุตที่ใช้ก่อเหตุนี่
จากพระอุก็เป็นนายอุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เป็นผู้ต้องหาแล้วด้วย
ขณะที่ถูกควบคุมตัวนายอุคนนี้นี่เห็นไหมคุณ
โปรยยิ้มอ่อนแบบนี้ให้กับชาวบ้านสีหน้าสะทกสถานไหม
สีหน้าสะทกสถานไหมสีหน้าสำนึกไหมตอบเลยว่าไม่นะคะ
หน้ายังเปื้อนยิ้มอยู่เลยอะค่ะทีนี้เราไปพูดคุยของ
กับพี่ชายของนางยุภาคนเจ็บชื่อว่านายอนงคนนี้นะคะ
คุณอนงเล่าบอกว่านายอุผู้ต้องหาเนี่ยแอบชอบพอนางยุภาชอบมานานแล้วด้วย
แต่นางยุภาเนี่ยไม่เล่นด้วยเพราะว่าเป็นญาติกันจะไปเล่นด้วยได้ไง
ยุภาเองเขาก็แต่งงานมีสามีแล้วก่อนก่อเหตุนายอุผู้ต้องหาเนี่ย
ไปบวชเป็นพระที่วัดในหมู่บ้านบวชได้ประมาณหนึ่งเดือน
แต่ก็ไม่ได้นำพาเลยไอ้หนึ่งเดือนที่บวชมานะคะ
เคยพูดอาฆาตไว้ว่าท่านนางยุภาไม่เล่นด้วยเดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย
แล้วสุดท้ายก่อเหตุจริงจริงค่ะวันเกิดเหตุในอุเนี่ย
เขาผ่านมาเห็นว่าคุณยุภากับสามีเนี่ยเขาอยู่ด้วยกัน
ก็ต้องอยู่ด้วยกันสิสามีภรรยาถูกไหม
แต่เกิดอาการหึงสามีเขาซะงั้นหึงหวงที่คุณยุภาไปอยู่กับสามี
พอสบโอกาสคุณยุภาอยู่คนเดียวนายอุก็เลยใช้อาวุธมีดเนี่ย
้วงแทงคุณยุภาเนี่ยจนเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ชาวบ้านแหมพอทราบข่าวแบบนี้แล้วว่านายอุเนี่ย
ถูกตำรวจจับกุมได้ทุกคนก็ต่างสาบแช่งนี่ค่ะ
สาบแช่งเพราะว่าที่ผ่านมานายอุคนนี้พฤติกรรมคือไปยุ่งเกี่ยว
ข้องเกี่ยวกับยาเสพติดจนทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขากลัวไง
คนเสพติดมันหลอนยานึกออกไหมจะทำอะไรก็ได้
ชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมาอยู่ไม่ผาสุกเลย

บุกรุกเคหสถานแล้วก็ข้อหาคือพยายามฆ่าองค์ประกอบพยายามฆ่าคือ
จะฆ่าแต่ฆ่าไม่สำเร็จถูกไหม
ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ